รัฐบาลจะเก็บเงินบริจาคที่ทุกคนบริจาคให้โครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูน

คนก็หูทั้งแชร์แล้วก็แบบเขียนด่ากันว่า
เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าเขามีแต่บริจาคแล้วต้องได้ล
หย่อนนี่มาเก็บเงินอะไรตัวเองไม่ช่วยเขาไปกันใหญ่นะคะ
เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเป็นข่าวลวง

นายอภิษักตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมา
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยบอกว่า

ที่บอกว่ารัฐบาลจะเก็บภาษีจากเงินบริจาคเก้าคนละเก้าเนี่ย

จะเอาภาษีที่หักไปไปปรับปรุงสถานีตำรวจในประเทศไทยให้มีคุณภาพดีขึ้น
จะใช้จัดหากล้องวงจรปิดจัดหายานพาหนะของทางราชการอีกด้วย

มนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกเลยว่าไม่จริง
ไม่จริงแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเลย
ซึ่งการบริจาคเงินทุกประเภทเป็นกฎที่มีข้อยกเว้นอยู่แล้ว

ส่วนพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่า

เพราะที่ผ่านมารัฐบาลเองไม่เคยมีนโยบายลักษณะนี้
และขอประชาชนอย่าไปหลงเชื่อข่าวสารที่ถูกบิดเบือน
หรือส่งต่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมค่ะ
แล้วก็เตือนด้วยนะใครที่สร้างข่าวเท็จแบบนี้และเอามาเผยแพร่บนสื่อออนไลน์
รวมถึงคนส่งต่อก็คือคนแชร์โดยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย

เพราะว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่เขาจะติดตามสืบหาต้นต่อของผู้กระทำผิดแล้ว
และจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด

คือก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นอีกแล้วเว็บเดียวกันนี่แหละ
ที่บอกว่านายกเปิดซองมาน้ำตาไหลมีแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบ
ที่ว่านายกบริจาคเงินให้พี่ตูนแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเท่าไหร่